เป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตพูดถึง
แชร์กันเยอะบอกว่าให้ร่วมกันลงชื่อ
ชาวเน็ตออกมาเดือดร้อนเพราะว่าถ้าจำกันได้
ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสร็จแล้วประเด็นตกไป

เพราะว่าชาวเน็ตเขาก็มาสร้างเป็นแคมเปญนะคะ
บอกว่าตอนนี้มีการหลังจากที่ตอนนั้นเรียกร้อง
ตอนนี้มีการปรับปรุงข้อกฎหมาย
แล้วก็ยื่นเป็นฉบับใหม่นะคะตั้งแต่เมษาห้าเก้า

ตอนนี้มีอีกรอบหนึ่งที่กำลังจะต้องพิจารณากัน
ชาวเน็ตค่อนข้างไม่พอใจเพราะบอกว่าแม้จะแก้แล้วเนี่ย
แต่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการคล้าย
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอยู่นะคะ
โลกโซเชียลค่ะดังกระหึ่มไปด้วยเสียงคัดค้าน
ร่างพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่
ล่าสุดเวลาประมาณตีสองที่ผ่านมานะคะ

เกือบจะครบ สามแสน รายชื่อ
เขาตั้งใจจะล่าให้ถึงสามแสน แปดพัน

ก็จริงแคมเปญนี้เพิ่งออกมาปล่อยไม่นานนะคะ

เพราะเคยไปลงสนับสนุนไว้ตอนน้องอะไรนะ
ที่เป็นลูกอุ้มบุญอ่าตอนนั้นที่เป็นแคมเปญกัน

เวลามีเหมือนกับว่าเรื่องราวใหม่

ใช่ค่ะจริงถ้าเฟื่องจำได้น่าจะประมาณสักสามวัน

ซึ่งแคมเปญนี้ก็ชื่อว่าหยุดพรบคอม
หยุดกฎหมายล้วงข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
พลเมืองเน็ตนะคะไทยเน็ตซิติเซน
ตั้งใจจะล่ารายชื่อครบ สามแสน ภายในวันนี้ สิบห้า ธันวาคม
เพื่อยื่นคัดค้านต่อสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชก่อนพิจารณากฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียก็มีผู้ใช้จำนวนมากนะคะ
แท็กแล้วก็แชร์สรุปเนื้อหา
ที่จะเกิดผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพ
จากร่างกฎหมายฉบับนี้
โดยมีผู้ติดแท็กพรบคอมกว่า สองแสนเก้าพัน ครั้ง
ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย

มีคนทวิตไปกว่า ห้าหมื่นแปดร้อย ครั้งค่ะ
ด้านในอาทิตย์สุริยะวงกุลผู้ประสานงานเครือข่ายพลเมืองเน็ต
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่วันเดียวมีผู้ร่วมลงชื่อคัดค้านเกินหนึ่งแสนคน
แล้วก็ยังมีผู้ร่วมลงนามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
จะนำรายชื่อทั้งหมดยื่นต่อสนช.
แล้วก็หวังว่าจะมีผลต่อการตัดสินใจของสนชก่อนลงมติกฎหมายนี้
เขาก็สรุปมามีการอ้างที่มาที่ไปนะคะ
แล้วก็มีการอ้างกฎหมายข้อกฎหมายต่างมาสรุปเป็นข้อ
แต่เขียนโดยภาษาที่เข้าใจง่ายเขาเขียนเป็นห้าข้อ
บอกว่าพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ฉบับนี้เนี่ย

คือเป็นการจำกัดการตรวจสอบผู้มีอำนาจทั้งในภาครัฐและก็เอกชนนะคะ
เปิดช่องไม่ต้องใช้คำสั่งสาร
ผู้ให้บริการเว็บไซต์ท่าก็คือ Portal Port เว็บไซต์เนี่ยนะคะ
แล้วก็โซเชียลมีเดียจะต้องระงับหรือลบข้อมูลภายใน สาม วัน
โดยที่คราวนี้เนี่ยได้รับ report ได้รับแจ้งไปปุ๊บต้องลบสามวันเลย
เขาบอกแบบนี้ไม่เหมือนกับพรบคอมสองห้าห้าศูนย์ที่เราใช้ตอนนี้
ต้องมีคำสั่งสารให้ไปแจ้งปิดระงับการให้บริการนะคะ ข้อ สาม
ข้อมูลส่วนบุคคลตกอยู่ในอันตราย
บอกว่าออกประกาศให้สามารถเข้าถึงข้อมูลที่ถูกเข้ารหัส

แต่เขาบอกว่าอันนี้จะสามารถให้เข้าถึงข้อมูลได้
บอกว่าดำเนินการด้วยมาตรการทางเทคนิคใด
ที่ได้มาตรฐานเพื่อให้บังคับเกิดผลตามคำสั่งสารก็ได้เช่นเดียวกัน
เน็ตก็เอ๊ะเอาแบบนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ข้อสี่ค่ะขยายอำนาจปิดเว็บตั้งศูนย์บล็อกเว็บเบ็ดเสร็จ
ปิดกั้นไม่ให้ผู้บริโภควิจารณ์สินค้าหรือบริการของบริษัทเอกชนนะคะ
แล้วก็ข้อ ห้า กบวออนไลน์ ปิดเว็บผิดศีลธรรมแม้ไม่ผิดกฎหมาย
ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างรู้สึกว่าคำว่าผิดศิลธรรม
ส่งผลต่อศิลธรรมอันดีงามของสังคมเนี่ยมันเป็นคำที่กว้างมาก
แล้วก็อาจจะไปตีความที่เปราะบางนะคะ
แม้ว่าเนื้อหาบนเว็บไซต์จะไม่ผิดกฎหมายใดๆเลยก็ตาม
ชาวเน็ตก็รู้สึกว่า ไม่ค่อย พอใจกับสิ่งนี้เท่าไหร่
คือมันกว้างไปไม่ครอบคลุมไม่ชัดเจน
แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะดิ้นได้ ใช่ไหมคะพี่มิ้วข้อคำของข้อกฎหมายเนี่ย
ใช่มันตีความได้แต่คนที่เขียนกฎหมายเอง
เขาก็จะบอกว่ามันไม่สามารถระบุชัดมากได้
มันต้องเขียนกว้างแบบนี้แหละเพื่อเพื่อการตีความ
เพราะว่าแต่ละกรณีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในรูปแบบไหนถูกไหมคะ อืมนะคะ